คุณผู้ชมค่ะวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราเปิดรายการมาด้วยเพลงล่าสุดที่มีชื่อว่า
วิ่งบนถนนสะเทือนถึงหัวใจนะคะซึ่งเป็นเพลงล่าสุดจากคาราบาลนั่นเอง
ความพิเศษของเพลงนี้ก็คือผู้ที่ประพันธ์เนื้อร้องนี้ขึ้นมาคือท่านววัชิระเมธีนะคะ
ในการที่จะวิ่งเพื่อระดมเงินช่วยเหลือ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
และใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วด้วยนะคะ
โดยพระอาจารย์ได้ส่งบทกวีนิพลให้กับแอดคาราบาลนำมาแต่งทำนองและเรียบเรียงให้เป็นบทเพลง
เพื่อให้กำลังใจกับตูนและโครงการเก้าคนละเก้านั่นเอง
ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นวันที่ห้าสิบสามของโครงการเก้าคนละเก้าแล้วนะคะ
เผลอแป๊บเดียวพี่ตูนและคณะเนี่ยวิ่งเข้าสู่จังหวัดเชียงรายแล้วนะคะ
ใกล้เป้าหมายที่แม่สายเข้าไปทุกที
ท่ามกลางกำลังใจอย่างท่วมท้น
และวันนี้ยิ่งต้องส่งกำลังใจให้หนักเลยนะคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าพี่ตูนมีอาการบาดเจ็บที่สะบักซ้าย
จนต้องพันผ้าแล้วก็ซ่อนแขนซ้ายไว้ในเสื้อลดแรงเหวี่ยงนั่นเองค่ะ
ส่วนยอดบริจาคตอนนี้นะคะคงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
เขาบอกว่าตั้งเอาไว้ที่พันล้าน
มีคนตั้งเป้าหมายเอาไว้เขาบอกว่าไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน
เพราะว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ยยอดบริจาคทะลุ เก้าร้อยแปดสิบหก ล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเหลืออีกเพียงระยะทางเนี่ยไม่ถึงร้อยกิโลนะคะ
ก็จะถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วด้วยนะคะ

ดิฉันว่ายอดบริจาคเนี่ยคาดว่าน่าจะถึงพันล้านบาทอย่างแน่นอน
วันนี้ค่ะเพื่อนพ้องพี่น้องวงการบันเทิงยังคงตามวิ่งสมทบแล้วก็ช่วยกันเซฟพี่ตูนอย่างอบอุ่นเช่นเคย
แต่ว่าที่เรียกเสียงกรี๊ดกราดได้ไม่น้อยเนี่ย
เห็นจะเป็นสองพระเอกหนุ่มหล่ออย่าง
เล็กธิรเดชกับนายนพัฒน์ค่ะ

ควงพี่ชายคนสนิทอย่างภูผาเตชนรงค

ส่วนขาประจำภาคเหนืออย่างรัศมีแข
วันนี้ก็ยังวิ่งสร้างสีสันให้ยิ่งสนุกสนานคึกคักกันขึ้นไปอีกนะคะ
คือรัศมีแขมาบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ
แล้วก็ร่างกายของชีเนี่ยแข็งแรงนะจ๊
สามารถวิ่งประกบพี่ตูนแล้วก็เซฟพี่ตูนได้เป็นอย่างดี
และเพื่อเป็นการการันตีนะคะคุณผู้ชม
ว่าปีนี้ต้องยกให้พี่ตูนเป็นสุดยอดบุคคลแห่งปี
วันนี้ซุปเปอร์โพลเขาเผยผลสำรวจขวัญใจมหาชน
บุคคลวงการบันเทิงที่สุดแห่งปีค่ะ
ดูกันที่อันดับที่หนึ่งคุณผู้ชมค่ะไม่พลิกโผล่นะคะ
พี่ตูนกวาดไปร้อยละห้าสิบสามจุดสี่เรียกได้ว่า
คะแนนนำโด่งสูงลิบลิ้วกันเลยทีเดียว

ตอนนี้พี่ตูนเป็นขวัญใจของทุกคนเลยลูกเด็กเล็กแดงพี่ป้าน้าอา
ไม่มีใครไม่รู้จักพี่ตูนอยู่แล้ว

เป็นของใครไปไม่ได้นอกจากคุณแม่ของเราคุณแม่อ้ำพัชราภานะคะ
ได้คะแนนไปร้อยละเจ็ดจุดห้าค่ะ
อันดับที่สามมาดูกันบ้างลุ้นกันบ้างว่าเป็นใคร
นี่เลยพิธีกรฝีปากกล้าของเราพี่การาแมพัชรศรีนะคะ

หล่อทะลุถุงมะขามเทศของดิฉันณเดชน์คุกิมิยะ
และอันดับที่ห้านะคะสาวคนนี้มีดราม่าให้เราได้ติดตามตลอด
ก็คือใหม่ดาวิกาโฮเน่กวาดไปร้อยละ สี่จุดสอง นะคะ
คือดิฉันไม่แปลกใจนะคะคุณผู้ชมที่พี่ตูนบอดี้แลมเนี่ย
สามารถกวาดคะแนนนิยมขวัญใจมหาชนไปได้

เขาแชร์เรื่องราวของคุณป้าคนนึงที่ไปยืนรอพี่ตูน
คุณป้าท่านนี้เนี่ยไม่รู้จักหรอกว่าพี่ตูนร้องเพลงอะไร

แต่คุณป้ารู้จักพี่ตูนจากโครงการเก้าคนละเก้า
เพราะรู้ว่าพี่ตูนเนี่ยจะนำเงินมาช่วยเหลือ

คนเท่าคนแก่เขาไม่รู้จักหรอกว่าพี่ตูนเป็น
แต่เขารู้ว่าพี่ตูนคือฮีโร่ที่จะมาช่วยเหลือคนอื่น

ที่เราเกิดความประทับใจจากเหตุการณ์นี้
จากคนที่นอนอยู่เฉยก็ลุกขึ้นมาให้กำลังใจพี่ตูนสองข้างทางคุณ
ถือว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจในหลายเรื่องเลยนะคะ
ให้พี่น้องประชาชนได้ลุกสู้ชีวิตขึ้นต่อไปนั่นเอง
ใช่มีปรากฏการณ์ดีเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
ระหว่างเส้นทางการวิ่งจากเบตงสู่แม่สายในอีกวันสองวันนี้แล้วนะคะ
คุณผู้ชมยังไงร่วมเป็นกำลังใจให้กับพี่ตูนนะคะ
ให้ไปถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัย

อย่าลืมนะว่าอย่าดึงอย่ากระชากอย่าเอาพี่ตูนไปเซลฟี่
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ช่วยดูแลรักษาพี่ตูนด้วยนะคะ
เหลืออีกสองวันเท่านั้นนะคะจะถึงเป้าหมายที่พี่ตูนได้ตั้งต้นเอาไว้แล้วนะคะ